สิ่งหนึ่งอะบ้านแถวบ้านคุณมีการก่อสร้างรถไฟฟ้ารถ

หน้าบ้านน่ะ ซอยบ้านมดอะเยอะมากอะ

แต่ว่าคุณจะมีข่าวดีแล้วค่ะ ทำเลทอง อะ ทำไม ฮะ
ครับ ที่จะต้องคืนผิวจราจร
คืน เถอะขอให้มีบ้านตัวเองเถอะ ให้ ภายใน อ่า
นะฮะแต่รามอินทาเนี่ยน่าจะนานอีกนานหน่อย
มาดูกันเลยจากรองปลัดกทมค่ะนะคะครับผม
นายณรงค์เรืองศรีเปิดเผยบอกว่าจากการประชุมเร่งรัด ที่จะต้อง คืนพื้นที่ถาวรตลอด กี่ปีแล้ว ก็ไม่รู้เนาะ
แนวเส้นทางโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าค่ะ
ใครอยู่แถวไหนนะคะเตรียมตัวไว้ดูดีๆนะคะ

ในพื้นที่กรุงเทพที่จะร่วมกับหน่วยงานต่างๆนะคะ
ที่เกี่ยวข้องประกอบด้วยโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้ม
สายสีส้มนี่คือวิ่งจากศูนย์วัฒนธรรมมินบุรีเอ่อศูนย์วัฒนธรรมถึงมินบุรี ครับ

แครายมินบุรี โอ้ไม่

ใช่ รถไฟฟ้าสายสีเหลือง

ลาดพร้าว สำร อง ว้าย อ่ามา
มีใจจึงเลยครับ

เก้าสิบ เปอร์เซ็นต์ ใกล้เสร็จแล้ว ลาดพร้าวใกล้เสร็จแล้ว

เขาจึงทางด้านของรองปลัดเนี่ยแบบ
ขอความร่วมมือจากรฟมและผู้รับเหมาบอกบอกว่า
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางท่อประปา

หรือแม้แต่การขึ้นลงสถานี
ส่วนไหนที่สามารถดำเนินได้ก่อน

และรวมไปถึงการตรวจสอบระบบระบายน้ำให้ด้วย
เพราะว่าบางทีเนี่ยเขาบอกโอ้โหติดกันทีเนี้ย
ครึ่งแบบครึ่งชั่วโมงกิโลหนึ่ง
จากใช้เวลาครึ่งชั่วโมงกลายเป็นสองชั่วโมงครึ่ง สองชั่วโมงกว่าพี่ว่า
แต่ว่า กำลังจะค่อยๆทยอยและ ตอนนี้จะโล่งแล้ว
เดือนเมซาขับต้องเร่งคืนเพียงที่การจะ
ราจรให้กับเราแล้วค่ะ อะโอ เค อย่าง น้อยก็ยังมีหวังอะ
ใช่ค่ะ เพราะปกติเราจะแบบเอ๊ะ จะต้องผ่านไปอีกกี่ปีเนาะกว่าจะเสร็จ
ใช่ครับ คุณดิฉันผ่านสายสุขุมวิทไง อา
สายสุขุมวิทที่มีการที่จะต้องก่อร่างสร้างรถไฟขึ้นมาตรงสายแรกๆตรงนั้นน่ะ
ครับ อื้อหื อ หนักหนามากมายเลยทีเดียวนั่นก็หนัก หนาเนาะ
เวลาเขาคืนพื้นที่เสร็จแล้วเขาทำแบบว่าให้มันเรียบร้อยแล้วมันสวยมากนะครับคุณ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง ถ้า สมัยก่อนเนี่ยนะจำได้เลยถนนสุขุมวิทเนี่ยเนาะ นะครับ
เคยรถติดอยู่ประมาณห้าชั่วโมง โอ้โฮ ทานข้าวโตใน รถ เมื่อก่อนเนี่ย เมื่อก่อน

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย